ว่าเอฟซีกินน้ำมะนาวรอเลยเพราะว่า
นี่น้องลำเพลินวงศกรนะคะ
แล้วก็น้องเบลนิพาดาค่ะ
ล่าสุดกับโมเมนต์ที่เขามาเจอกัน

จิ้นคู่นี้แล้วมันฟินสุดใจจริงๆนะ เขาร้องเพลงคู่กันด้วยจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ จ้ะ ขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายขอมัดเจ้าเอาไว้ก่อน
แน่ในตัว ก็สิขอเจ้ามาเป็นคู่ครอง ก็สิขออ้ายมาสู่คิงน้องลาเพียงสบตาโลกก็กลายเป็นสีชมพู เฮาสองครองคู่กันแบบนั้น เฮาสองคนจะควงแขนกันไป ให้อยู่จนเฒ่าจนแก่ให้
โอ้ยมิวสิกวิดีโอแล้วมั้ง ตบตาก็แล้วควงแขนก็แล้วแหมปล่อยคลิปมาซะสะใจเลยนะฮะ
เออนะฮะเพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ชื่อเพลงว่าเนื้อคู่เออเป็นไงฟินกันไปหมดเลย
ร้องเพลงจบบันเทิงไทยรัฐคว้าตัวทั้งคู่มาถามหน่อยละกัน
จิ้นกันอีกนานไหมจ๊ะคู่นี้เป็นคู่จริงเลยดีกว่าไหมพวกพี่นะฮะ
พวกพี่เอฟซีก็ลุ้นกันจะแย่อยู่แล้วว่าแต่จะลุ้นขึ้นหรือเปล่า
ให้น้องทั้งคู่มาตอบเองดีกว่าจ้า
มันก็มีบ้างครับ
เราไม่โฟกัสเรื่องส่วนตัวของทั้งคู่อยู่แล้ว
แต่เราเราทำอย่างนี้แล้วแฟนคลับเขามีความสุขนะ

ให้มันเป็นอย่างนี้ตลอดไปเพื่อถ้ามันเป็นอย่างที่รักในสิ่งที่ผมกับน้องเนี่ยเป็นตัวของตัวเองดีกว่า
น้องเบลก็ยังเด็กสิบแปดอยู่เลยนะคะ
ส่วนพี่ลำเพลินเนี่ยก็บอกว่าขอให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยกันไปแล้วกันนะ
อย่าแบบไปกดดันเขาไปให้เขาเป็นมาก
เพราะว่าตอนนี้เป็นคู่จิ้นแบบนี้ก็แฮปปี้กันดีแล้วนะคะ
เป็นเพื่อนร่วมงานกันให้แฟนคลับมากรี๊ดต่อไปคุณผู้ชมค่ะ